นครศรีธรรมราชตอนนี้ตำรวจกำลังพลิกแผ่นดินล่า
หนุ่มคนนึงฆ่าแฟนฮะฆ่าเพราะอะไร
ฆ่าแฟนซึ่งเป็นสาวใหญ่ปล่อยเงินกู้

โหดร้ายขนาดไหนโหดร้ายถึงขั้น

ยิงหน้ายิงหน้าอกแล้วก็ยิงที่หัว

ญาติญาติเห็นเนี่ยร้องห่มร้องไห้หลังจากเห็นศพของสาวผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ฮะ
คุณแหววกัลยาผลสมสายคุณแหววเนี่ยอายุยังไม่มากนะ

คุณแหววถูกอาวุธปืนขนาด เก้ามม เก้ามิลลิเมตร

ยิงเข้าที่กกหูอีกหนึ่งนัดฮะ

เป็นการเจาะยิงในระยะประชิดสองนัด
เสียชีวิตคาที่นอนตายใกล้ต้นปาม
สวนปาล์มน้ำมันอำเภอบางขัน

คนก่อเหตุครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใคร

ชายาคือสามีของคุณแหววเหรอ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้หลังจากก่อเหตุแล้วก็ขึ้นรถกระบะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิงเจ็ดเจ็ดสามห้านครศรีธรรมราช

ตามรายงานคือคุณแหววกรยาเนี่ย
เป็นนายทุนเงินกู้รายใหญ่ในเมืองคอนครับ
แล้วเพิ่งจะคบกับชายาไม่ถึงสองเดือนเพิ่งจะค
กับชายาไม่ถึงสองเดือนชายาเนี่ยมีพฤติกรรมคือเป็นนักพนัน

สุดท้ายแล้วประหนึ่งเหมือนว่าชัยยาลวงคุณแหววมาฆ่า
ฆ่าในสวนปามจ่อยิงชิงทองแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ทองเท่าไหร่ที่ติดตัวคุณแหววเนี่ยประมาณสี่บาท
ยังไม่พอยังเจอยังมีเงินสดที่หายไป
แล้วก็เอารถของคุณแหววหลบหนีไปด้วย
ลูกสาวของคุณแหววก็คือคุณจิราพรบอกว่า
ชายาเนี่ยเป็นสามีใหม่คบกันได้ไม่นานฮะ
ชายาเคยพูดหยอกล้อกับคนในครอบครัวนะ
เหมือนมาเบ่งอะว่านี่กูผัวแม่มึงนะ ครับ
แล้วสักวันดื้อมากจะฆ่าแม่

เหมือนขู่แม่เป็นตัวประกันเลย เหมือนขู่อย่างเงี้ย
คนในบ้านก็คิดว่าเออคงพูดเล่น
ไม่คิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นจริง
เดี๋ยวฟังเสียงคุณเจราพรลูกของคุณแหววฮะ ค่ะ

ตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ไม่เฉพาะตำรวจในท้องที่ของบางขันนะฮะ
เฉพาะภูทรบางขันแต่เป็นตำรวจนครศรีธรรมราช
กำลังตามล่าชายาฆ่าเมีย
ยิงทิ้งชิงทองและกำลังหลบหนีไป
กำลังพลิกแผ่นดินล่าชายากันอยู่ครับ